คือมันเกิดคำถามเยอะมากนะคะสำหรับคนร้ายที่ก่อเหตุ
กนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติด
เพราะว่าก็มันก็มีข้อมูลว่าเคยเสพยาตั้งแต่สมัยมัธยม
ตอนเป็นตำรวจก็มีการถูกดำเนินคดีเรื่องของการครอบครองยาเสพติด
ครับ โอ้โห แล้วคือเป็นตำรวจแล้วมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนตำรวจ เพื่อนตำรวจของคนร้ายที่ก่อเหตุนี้ค่ะ
เคยร่วมงานด้วยกันนะคะเขาบอกเป็นเพื่อนร่วมงานตอนที่เป็นตำรวจที่สนยานาวา
แต่เพื่อนของคนร้ายบอกว่า ตัวคนร้ายไม่เคยมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ชอบเล่นกีตาร์ ชอบร้องเพลง
ทีมข่าวของเราไปที่สนยานาวานะคะซึ่งเป็นสถานที่แรก
หลังจากคนร้ายเรียนจบแล้วเข้ามาทำงานในตำแหน่งผบหมู่งานป้องกันและปราบปราม
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า
เราได้เจอกับเพื่อนของคนร้ายที่ทำงานด้วยกันนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่คนร้ายเรียนจบแล้วเข้ามาทำงาน
คนร้ายก็เก็บตัวพูดน้อยนิ่งไม่สูงสิงกับใคร
ว่างก็เล่นกีตาร์ ว่างก็ร้องเพลงอยู่แฟลต์ตำรวจคนเดียว
ช่วงทำงานไม่มีปัญหากับใครไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ย้ายไปที่สอนอลุมพินี

เขาก็ไม่ไม่เคยมีประวัติเรื่องยาเสพติดนะครับ
ก็ดีกับเพื่อนร่วมงานเขาก็ดี
รุ่นพี่อะไรเขาพูดคุยดีแต่เขาจะเป็นคนพูดน้อยไปหน่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดจากับคนแปลกหน้าเท่าไห
ในเรื่องของอาวุธปืนที่บอกว่าชอบไปชอบเอาปืนไปขู่ชอบยิงปืน
อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีเลย
มาอยู่ที่ยานาวานี่ไม่เคยมีประวัติว่า
พกปืนพกอะไรก็เขาก็เห็นเนี่ย แต่พกเวลาทำงานแค่นั้นเองครับแต่ว่า เวลานอก เวลานอกงานนอกเวลางาน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เพราะว่าไม่ได้คุกคีกับเขา

ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
เพราะว่าตั้งแต่ย้ายไปอยู่ที่สนลุมพินีแล้วก็ย้ายกลับบ้านเกิดก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ครับ
อดีตเพื่อนร่วมงานที่สอนอลุมพินีค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
หลังจากที่คนร้ายย้ายมาทำงานที่สนลุมพินีตำแหน่งผบหมู่งานสืบสวน
ก็จะเก็บตัวเองนิ่งเงียบแต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร ครับ
แต่ได้ยินกระแสข่าวว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพื่อนตำรวจที่สนลุมพินีบอกว่าเคยได้ยิน ว่าคนร้ายคนนี้ระหว่างเป็นตำรวจนะคะ ครับ
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่เขาได้ยินไงเขาไม่ได้เห็นไง
ไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ยินจากปากของคนร้ายก็เลยไม่กล้าฟันทงว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงไหม
แต่เคยได้ยินคนพูดกัน จนคนร้ายย้ายไปหนองบัวลำพู
อนนั้นนะเขาก็มี ก็สติดีอยู่นะครับตอนนั้นแต่ก็คาดว่าอาจจะมีมีบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้ถือว่าติดความแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ พี่เคยเห็นหรือว่ายังไงคะพี่ ไม่ครับทำไปเชิงไม่ไม่เคยเห็นหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวรู้รู้ข่าวมาว่าก็เขาแอบเล่นอยู่ เขาเป็นคนแบบนิ่งๆหน่อยว่าไม่ค่อยไม่ค่อยพูดปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังแต่ก็เวลา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพก่อนนะครับพื้นที่นครบาล
ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดที่หนองบัวลำพูแล้วก็ถูกไล่ออกจากราชการเมื่อต้นปีนะครับ
ที่มีเหตุที่หนองบัวลำพูเมื่อวานเนี่ยแม่ของคนร้าย นำเอกสารหลักฐาน มาให้ดูบอกว่า
คนร้ายเนี่ยจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับสองคณะนิติศาสตร์นะครับ
ออกมาเปิดเผยว่าคนร้ายเข้ามาเป็นตำรวจตามขั้นตอน
จากนั้นก็ส่งไปฝึกที่ศูนย์อบรมภาคสาม
แล้วเข้ารับตำแหน่งพบหมู่
ป้องกันและปราบรามสนยานวา
เมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีห้าหกทำงานได้สี่ปี
ถูกย้ายมาที่ฝ่ายสืบสวนสอนอลุมพินี
เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
แล้วก็ทำเรื่องขอย้ายมาที่สพนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู

ก่อนจะถูกไล่ออกจากราชการเมื่อ ยี่สิบ มกราคม
เกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติด
ทางพลโดตรีนิธิธรบอกว่าขณะที่คนร้ายเป็นตำรวจในสังกัดนครบาล

น่าจะเป็นช่วงที่ทำงานอยู่ฝ่ายสืบสวนสอนอลุมพินี
เพราะต้องทำงานใกล้ชิดกับคดียาเสพติด
ก่อนหน้านี้คนร้ายมีประวัติเสพยาอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม
ซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลชัดเจน

ก็จากการดูประวัติของเขานะครับหน้างานหน้างานสืบสวนเนี่ยอาจจะเป็น
อาจจะเป็นไปได้ที่เขาไปใกล้ที่สุด ในเรื่องของการสืบสวนคดียาเสพติด นะ
แล้วถ้าอย่างว่าคน สมัยก่อนมาเป็นตำรวจอาจจะเคยลองยาเสพติดอะไรมานะครับ
แต่ไม่ถูกจับไม่เป็นประวัติ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการสมัครแล้วกลับมาเป็น
ได้รับการบรรจุมาเป็นตำรวจ พอทำงานไป ไปเจอสิ่งเดิมๆสมัย
ของคนร้ายมาไม่ได้หมายความว่าจะมา บอกเล่า
ประวกประวัติอะไรของคนร้ายนะครับเพียงแต่ว่าสังคมเนี่ยถามถึงระบบของ
ตำรวจในการดูแลกันเองว่าเอ๊ะคุณให้ตำรวจที่เสพยาเสพติด หรือเคยมีประวัติ
เรื่องการเสพยาเสพติดแล้วรับเข้ามาเป็นตำรวจได้ยังไง
หรือระหว่างที่เป็นตำรวจอยู่เนี่ยแล้วเสพยาเสพติด
คุณดำเนินการยังไง ทางตำรวจเขาบอกว่า
ก็เนี่ยก็พอจับได้ก็ไล่ออก
แต่มันก็มีคำถามตามมาว่าการที่ไล่ออกแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่าเขาต้องมาอยู่ในสังคม
ไม่ได้รับราชการ แล้วเกิดความแค้นความเครียดคลั่งอะไรขึ้นมาเนี่ย
สุดท้ายเนี่ย มีปืนอยู่ในตัวด้วยเพราะคุณเป็นตำรวจ ค่ะ
แม้จะเป็นอดีตตำรวจก็ตามเนี่ย แล้วอย่างเงี้ย
มันจะต้องมีการปฏิรูปหรือว่าแก้ปัญหากันเอง
ในระบบของตำรวจหรือไม่อย่างไร
ซึ่งทางนครบานนะครับตำรวจนครบานบอกว่า
ถ้าในส่วนของคดีที่ตำรวจ
ต้องคดีและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ตอนนี้ให้ออกจากราชการออกจากระบบไปแล้วเนี่ย
เจ็ดราย นี่นะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะไอ้เรื่องประเด็นสำคัญเรื่องของยาเสพติด
กับเรื่องของปืนนะคะโดยเฉพาะกรณีในส่วนของตัวคนร้ายอะนะครับ

ก็อยากจะฟังทางพบตรว่าจะจะเอายังไงดีกับ
เรื่องเหล่านี้จะแก้ปัญหากันยังไงดีนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่หนองบัวลำพูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าหลังเกิดเหตุค่ะสั่งเพิ่มมาตรการเข้มข้น
ในการตรวจสอบตำรวจที่มีประวัติ
เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและยาเสพติด
เรื่องแรกการแก้ปัญหายาเสพติด
สั่งเพิ่มมาตรการเอาจริงกับกลุ่มคนที่คลุ้มคลั่ง
แล้วก็ปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดแบบทันที

พบตรบอกว่าก็มีการตรวจร่างกายตำรวจอย่างต่อเนื่องนะคะ
คือจะไม่รอตรวจประจำปีแล้วจะตรวจให้มันถี่ขึ้นจะตรวจแบบต่อเนื่อง
แล้วถ้าพบว่าใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จะต้องถูกดำเนินการทางวินัยและทางอาญาทันที
ส่วนเรื่องปืนค่ะ ตำรวจที่กระทำความผิดและครอบครองอาวุธปืน
ต้องถูกอายัดคืนทรัพย์สินของราชการซึ่งก็คงหมายถึงปืนด้วย
แล้วก็ประสานกระทรวงมหาดไทยไม่อนุญาตตำรวจที่มีความผิด
ไปครอบครองอาวุธปืนซ้ำอีก มีการได้ใบอนุญาตมีและใช้ไปแล้วนะครับ มีการได้ใบใบอนุญาตมีและใช้ไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราคงมีการมาทบทวนอะไรอีกทีหนึ่งนะว่ากระบวนการ
ของบ้านเราเนี่ยมีจุดจุดโหว่จุดใดบ้างนะฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องประสาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยกันอีกทีนะฮะเรื่องนี้นะฮะ
เกิดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย โทษค่อนข้างแรงนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ถึงแม้ว่า อาจจะมีโอกาสให้ว่า
ผู้เสพเป็นผู้ป่วยแต่ว่าทางวินัยของตำรวจเนี่ย
ก็จะมีมาตรฐานทันที่อาจจะสูงนะครับอันนี้ก็ต้อง
เราก็ต้องตักเตือนกันนะเพราะว่าถ้าไปเกี่ยวข้องยาเสพติด
ไม่ว่าจะเป็นเสพหรือครอบครองหรือว่าเป็นโทษวินัยร้ายแรงนะครับ อ่าคือท่านบอกจะดำเนินการอย่างจริงจังเด็ดขาดเลยทีนี้